ขออย่าดราม่าใส่กันนะ อย่าดราม่าใส่กันนะ ชวนไปชักว่าวค่ะคุณผู้ชม อะไรอะฮะ ครับ
ชักว่าวเขาดาวปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณณัฐพงศ์คุณจะ
คุณอย่าหันแรงใจคอผมไม่ค่อยดีเลย

เขาใช้ชื่อนั้นจริง ชื่อนี้จริงเลย
ที่ไหนนะที่ไหนนะ เขาดาวปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บุรีรัมย์

นี่ค่ะเพจของททสำนักงานการท่องเที่ยวของบุรีรำค่ะ

สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอ้โห

จริงมันคือประเพณีวัฒนธรรมคนไทยเหมือนกัน
แต่ถ้าด้วยอากับกริยาในการเล่น

สำหรับฉลองปีใหม่ปี สองพันห้าร้อย
ที่สนามช้างอาริน่าระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวา
จนถึงสองมกราคมปีหน้า

เป็นการรวมงานฤดูหนาวของจังหวัดทั้งกาชาติ

นะฮะมัดรวมหลายงาน ตัวจริงจะใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ?
ใช่ ว่าวแอกเนี่ยนะใหญ่เป็นตึกเลยนะฮะ
ใช่พี่รู้จักว่าวแอบด้วยเหรอ?

นี่เอาบาร์ข้างล่างลงหน่อยได้ไหมคะ

ปุ้ยเพิ่งรู้จักก่อนเข้ารายการเนี่ย

แอกก็คือธนูที่มันทำให้เป็นเสียงอะ

มันดังยังไงนะคะมันจะมีเสียงโอนแอลโอนแอลแอล

แล้วคุณจะถามผมเพื่ออะไรแล้วคุณไม่เชื่อผมเนี่ย

ใช่มันสีกับลม อ๋อนี่นี่
ต้องคนรุ่นนี้ถึงรู้ อ่านมาอ่านมา
กิจกรรมการชักว่าวจะเน้นการประกวด

กว่า เจ็ดสิบเจ็ด ลำ
ว่าวแอก หรือว่าวดุยดุย ว่าวแอก

ส่วนของตัวว่าวเนี่ยคล้ายกับว่าวจุลา

ส่วนขาที่ว่าวจุลาเป็นขากบ

ทำให้เกิดเสียงเรียกว่าธนูหรือแอก

แต่ว่าในมุมของพี่คือเด็ด

ชื่องานไงชื่องานไงบางคนบอกว่าเฮ้ยมันแค่ชื่องานมันก็ดูแบบ
ใช่เฉพาะหนุ่มๆนะคะเข้ามาคอมเมนต์มีสาวๆไปเม้นด้วย สาวๆไปเม้นด้วยแต่ ลวดลายสวยนะคะอืม เหรอ
แต่ว่ามุมหนึ่งเรื่องของการตลาดคือมันก็มันก็ ใช่ไหมคะ โลกจำเลยเขาจำเลย
เห็นไหมใช่ ค่ะชักว่าวเขาดาวปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บุรีรัมย์ค่ะ
อืมนะฮะเอาล่ะไป